เรื่องของกีฬานะครับไปติดตามกันหน่อยเพราะว่ามันมีคำถามตั้งเอาไว้นะครับว่า
เมื่อไหร่เมซิเจจะไปเล่นในลีกยุโรปนะครับซึ่งก็มีคนมาตอบแล้วนั่นก็คือ
ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตเฮดโค้ชทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองอดีตหัวหน้าฝึกสอนทีมชาติไทยนะครับออกมาพูดถึงเจชนาธิปสรงกระสินธ์
เพลเมเกอร์คนสำคัญของคอนซาโดเลซัปโปโรในศึกเจลีกกับการไปค้าแข้งในลีกของทวีปยุโรปนะครับ
ผ่านรายการเมาส์กีฬาประสาบีบางประกงนะครับว่าถึงเวลาแล้วครับที่ชนาธิปจะย้ายไปค้าแข้งในยุโรปนะครับ
เพราะด้วยฝีเท้าความแข็งแกร่งบวกกับประสบการณ์การเล่นในเจลีกถือว่ามีประสบการณ์มากพอสมควร
นั่นก็คือชนะทิพย์สงกระสินนั่นเองนั่นคือสิ่งที่ซิโก้นั้นบอกเอาไว้นะครับ
แต่ต้องรอดูเหมือนกันว่า เมื่อไหร่เจนั้นจะได้ย้ายไปในยุโรปนะครับ
แล้วก็เกิดกระแสดราม่าในโลกโซเชียลนะครับ
ยืนเด่นเป็นสง่าในรูปเลยนะครับ

ซึ่งแข้งรายนี้ก็มาคอมเมนต์ด้วยคำพูดที่ว่า
ซึ่งหลังจากที่คอมเมนต์ไปแบบนี้ครับ
ก็มีคนในโลกโซเชียลมาแสดงความคิดเห็นอย่างมากนะ

ไม่ควรมาสร้างความแตกแยกแบบนี้นะครับ